ขอบอกว่า ตะลึงเลยครับกับกรณีเรื่อง ที่เขาจับ คนที่ปล้นทองฆ่าคนฆ่าเด็กได้
ผมเข้าใจว่าคนดูคนทั้งประเทศก็ตะลึง คนที่เป็นครู เป็นนักเรียน เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองของโรงเรียนแห่งนั้นที่สิงห์บุรีก็ตะลึง
ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับ เป็นข้าราชการเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนสำคัญนะครับ
แล้วก็ความที่เป็นคนใจเย็น
งานเด็กก็ยังไปจัดอบรมจัดทำงานอบรมเด็กอยู่เลยครับ

นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด
และปรากฏการณ์นี้ทำให้เราได้คิดว่า
เวลาเราประเมินคน

เหมือนที่เราเคยประเมินมา
ถ้าเราประเมินคนเหมือนที่เราประเมินมาเราก็คิดว่าคราวนี้

เป็นคนมีสถานะจบปริญญาโทนะครับ
สถานะก็อยู่ในฐานะดี
วุฒิการศึกษาจบปริญญาโท
ความความรู้สึกนึกคิด

ต้องไม่มีปัญหาถึงจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้
แล้วทำไมมาเกิดเหตุอย่างนี้

แล้วก็จะได้รู้ข้อมูลชัดเจนว่าเพราะอะไร
แต่ที่เป็นข่าวระแคะระคายมาก็คือว่า
มาอีกแล้วเป็นหนี้การพนัน
หนี้การพนันเนี่ยไม่ว่าใครที่อยู่ในฐานะอะไร
พอเจอปัญหาหนี้การพนันหาทางออกไม่ได้
ก็จะหาทางออกแบบนี้กันเยอะหลายรายแล้วนี่ครับที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
แล้วหนี้การพนันเดี๋ยวนี้มันก็มีมากสมัยก่อนเนี่ยเล่นการพนันต้องไปที่บ่อน
เดี๋ยวนี้เว็บไซต์การพนันเกลื่อนไปหมด

เพราะเจ้าของเว็บมันอยู่ต่างประเทศ
เหมือนกับเว็บโป๊เต็มไปหมด
แล้วจ้างคนไปมีเซ็กกันนอกสถานที่
เจ้าของเว็บก็อยู่ต่างประเทศ
คนอยากได้เงิน ก็ไปมีเซ็กกันกลางแจ้ง
อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของ ของโลกออนไลน์
เดี๋ยวนี้ใครจะเล่นการพนัน เปิดไปสมัครสมาชิก
แล้วก็เล่นกันได้ตามใจชอบเลยครับ
เข้าถึงง่าย ไม่จำเป็นต้องไปบ่อนเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ไม่จำเป็นต้องไปสนามม้าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ไม่จำเป็นต้องเข้าสนามมวยเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อันนั้นเชยหมดแล้ว โลกมันมาอย่างนี้ได้ยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวท่านก็ติดตามข่าว
ติดตามข่าวว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เรื่องนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ

ข้อมูล เราควรจะมีข้อมูลที่ชัดเจนได้แล้วเรื่องนี้
การประเมินต่างการพยากรจริงอยู่ครับ
พยากรณ์แปลว่าทำนาย มันอาจจะไม่แม่นยำหรอก
ภา จะมีสภาพเป็นฝาชีครอบอย่างนี้
ก็เห็นบอกมามีข้อมูลใหม่มาอีกแล้วว่าจะเลยไปถึงมีนา
ฉะนั้นถ้าเลยไปถึงมีนาสภาพอย่างนี้ก็จะต้องทนไปอีกสองเดือนกว่า
เกือบสามเดือนไหวไหมล่ะครับ
หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่กระทบต่อสุขภาพ

ข้อมูลที่กระทบต่อสุขภาพคนที่เป็นหมอ
คนที่เป็นนักวิชาการด้านสาธารณสุข
เขาเอาข้อมูลมาบอกเล่าน่ากลัวมาก
นี่ที่ส่งกันในโลกออนไลน์เนี่ย
เขาบอกว่า ฝุ่นพวกนี้มันเป็นโลหะหนัก
โลหะหนักกลุ่มนี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันตก
จะมีอาการเริ่มแรกแบบคนที่เป็นภูมิแพ้แบบแห้งคือ
จมูกแห้งแสบจมูกคอแห้ง
ร่างกายเริ่มผลิตเมือกออกมาหล่อลื่น
ซึ่งนั่นก็คือน้ำมูกเสมหะ
ร่างกายจะเริ่มรับผลของฤทธิ์ร้อนไหม้ของสารพวกนี้

ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ที่โน่นที่นี่
แล้วเขาเตรียมการคือทำเมืองให้เป็นสีเขียว
ปลูกต้นไม้ เกาหลีจีน
เขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้เยอะ
ฉะนั้นถ้าดูตามข้อมูลสุขภาพ
รวมทั้งที่คุณลิเดีย คุณโจอี้บอย ดาราใครต่อใครโพสต์เข้ามาเนี่ย
มันเป็นปัญหากระทบต่อสุขภาพมาก
เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้ปอดของลูกหลานเราเป็นเครื่องฟอกฝุ่น
เพราะหายใจเข้าไปแล้วเนี่ยมันฟอกไม่ออก
มันติดอยู่ในร่างกาย แล้วมันมีผลกระทบ
มันไม่ได้ชักกระแดกกระแดกกระแดกลงไปเห็นต่อหน้าต่อตาหรอกครับ
แต่มันสะสมอยู่ แล้วลูกหลานเราจะเป็นยังไงในอนาคต
ข้อมูลบอกว่ากระทบต่อสมอง

แต่ว่าถามว่าข้อมูลเหล่านี้มันตรงกันไหม
ของคุณสุทธิชัยที่เฟซกับคุณประรองดำรงชัย
คุณประลองดำรงชัยเนี่ยเป็นอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับ
มันก็ไม่กระทบต่อสุขภาพเหมือนที่เขาโพสต์กันหรอก
บางคลิปบางเรื่องเนี่ยที่โพสต์กันเนี่ยดราม่ามากไป
อันนี้จะหมายถึงคลิปของคุณลีเดียหรือเปล่าที่ไปบอกว่า
ตาแดงปากบวม อธิบดีบอกดราม่ามากไป
ท่านบอกว่าคนที่มีปัญหาเพราะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว

คนที่สุขภาพปกติท่านอาทิตย์บอกว่าไม่เห็นมีปัญหาอะไร
ปอดของท่านยังแจ๋ว ปกติทุกอย่างไม่เห็นเป็นอะไร

เมื่ออธิบดีพูดอย่างนี้ก็ยุ่งหน่อยครับคนก็บอกเอ้า
ท่านมีหน้าที่ที่จะดูแลป้องกันเรื่องนี้
ดูเหมือนว่าไม่เชื่อข้อมูลว่ากระทบต่อสุขภาพดูเหมือนว่านะ
อันนี้ก็ไปไล่ดูกันเองก็แล้วกัน
ในส่วนของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่า ท่านเครียดและนอนไม่หลับเพราะเรื่องนี้
แล้วเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรี ก็มีมติออกมาตามที่คณะกรรมการควบคุมมลพิษเสนอ
ออกมาสิบสองข้อ ก็เป็นสิบสองข้อที่ผมเคยเอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังแล้วเช่น
ขยายเขตพื้นที่จำกัดรถบรรทุกเข้ากทม ทำให้รถบรรทุกเข้าพื้นที่ชั้นในกทมได้ในวันขี้
จากเดือนจากนี้ไปจนถึงเดือนกุมภา จะมีการตรวจควันดำรถโดยสาร ทุกคันเพิ่มจุดตรวจห้าสิบชุดครบห้าสิบเขต
แล้วก็จะตรวจรถควันดำสำหรับรถโดยสารและบรรทุกเพื่อออกคำสั่งห้ามใช้รถ ตรวจสอบโรงงานที่ทำให้เกิดฝุ่นละออง
กำกับกิจกรรมก่อสร้างรถไฟฟ้าการก่อสร้างอื่นๆไม่ให้เผาในที่โล่งในพื้นที่กทมและปริมณฑล
บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับผู้กระทำการเผา จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาศัยอำนาจตามที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องคุมการเผาในที่โล่ง
แล้วก็จะมีมาตรการอะไรล่ะขอความร่วมมือลดการใช้รถส่วนตัว มาทำงานและรถยนต์ ของส่วนราชการต้องผ่านมาตรฐานควันดำทุกคัน
สถานศึกษาสนับสนุนการโครงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับรถดีเซล ในกทมวันนี้ สั่งปิดโรงเรียนไปหลายโรงครับ นี่คือมาตรการที่ ที่
ว่า ผ่านมติคอรมอแล้วท่านจะทำกันจริงไหมครับ ท่านจะทำอย่างที่ว่าเนี่ยสิบสองข้อทำจริงไหมครับ
ถ้าทำจริงแล้วท่านจะทำต่อเนื่องไหมครับ จะทำวูบวาบวูบวาบเป็นไฟไหม้ฟางแล้วก็เลิกไหมครับ
แล้วก็สามถ้าประชาชนโวย ต่อต้านไม่เห็นด้วย ท่านจะถอยไหมครับ
เนี่ยสองสามข้อ ที่ฝากคำถาม
ฉะนั้นก็หวังว่ามาตรการที่ออกมา มันน่าจะใช้ได้ ถึงแม้ว่าช้าไปหน่อย แต่ว่ายังดีกว่าไม่ทำอะไร
คำพูดของนายกที่บอกว่าท่านนอนไม่หลับตลอดกับเรื่องนี้ ก็หวังว่า คำพูดของนายกจะปลุกให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เห็นใจนายกเห็นใจประชาชนเห็นใจลูกหลานของเรา
แล้วก็ฝากบอกมานิดนึงเถอะ
มีคนเตือนมาว่า เวลาจะเอาเด็กตัวเล็กๆไปเข้าแถวเคารพธงชาติ ช่วงนี้อย่าเอาเด็กไปตากฝุ่นเลย
ยืนเคารพธงชาติกันในห้องก็ได้ ถ้าเป็นห้องแอร์ หรืออย่างมากหน้าห้องก่อนอย่างนี้ก็หน้าห้อง
ช่วยกันเถอะครับ เพราะนี่คือปัญหาที่ต่างชาติเขามองว่าเป็นวิกฤต แล้วเขาเอาจริงเอาจังกันมาก
บ้านเราคอยดูว่า ผลของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องตามดูครับคุณน้ำแข็งครับคุณมิ้นครับ
ก็หวังใจอย่างที่คุณสุภาพบอกนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานจะเห็นความสำคัญเท่าๆกัน มาร่วมนอนไม่หลับไปพร้อมๆกันกับนายกด้วย เนาะขอบคุณคุณสุภาพมากนะคะ ครับ